ส่วนเรื่องของตัวเลขผู้ติดเชื้อก็มีเพิ่มขึ้นเล็กน้อยนะคะ

โดยศูนย์บริหารสถานการณ์โควิด สิบเก้า
บอกว่ามีผู้ป่วยใหม่ ยี่สิบแปด ราย รักษาหายเพิ่มขึ้น เก้าสิบหก ราย
และผู้เสียชีวิตหนึ่งศพนะคะ ผู้เสียชีวิตรายที่
นั้นเป็นหญิงไทยอายุแปดสิบห้าปีเป็นแม่บ้านค่ะ
แต่มีโรคประจำตัวก็คือเบาหวานความดันโลหิตสูง
ประวัติก็คือเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคมถึงช่วง สอง เมษายน
มีการสัมผัสกับผู้ใกล้ชิดที่เป็นผู้ป่วยผู้ป่วยที่รับการยืนยันมาก่อนหน้านี้นะคะ
อาการก็คือวันที่สิบสองเมษายนมีไข้ไอเหนื่อยหอบ
มารักษาตัวที่โรงพยาบาลในจังหวัดชุมพรแพทย์ใส่ท่อช่วยหายใจ
เอ็กซาเรย์ปอดดูก็เพราะว่าปอดอักเสบรุนแรงนะคะ
วันที่ สิบห้า เมษายนอาการแย่ลงค่ะและเสียชีวิตในวันที่ สิบหก เมษายนนะคะ
ส่วนขณะนี้มีผู้ป่วยสะสมทั้งหมด สองพันเจ็ดร้อย รายค่ะ
รักษาหายและกลับบ้านแล้วรวมทั้งหมด หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบเก้า ราย
ยังคงอยู่ที่โรงพยาบาล เก้าร้อยหกสิบสี่ ราย รวมผู้เสียชีวิตสะสมทั้งหมด สี่สิบเจ็ด ศพนะคะ
โดยนายแพทย์ทวีสินวิศนุโยธินโคศกสบคบอกว่า
ถือเป็นครั้งแรกที่มีจำนวนผู้ป่วยที่อยู่ระหว่างการรักษาตัวที่โรงพยาบาลไม่ถึง หนึ่งพัน คน
จากสถิติเนี่ยพันอัพมาตลอดนะคะ
ซึ่งทำให้สามารถรองรับผู้ป่วยใหม่ได้
โดยที่ไม่มีปัญหาเรื่องเตียงเรื่องเครื่องช่วยหายใจ
แต่ก็ขอย้ำนะคะว่าแม้จำนวนผู้ป่วยใหม่จะลดลงนะคะ
ไม่อย่างนั้นก็อาจจะมีผู้ป่วยเพิ่มขึ้นจำนวนมากอีกครั้ง
เหมือนที่เกิดขึ้นในญี่ปุ่นแล้วก็สิงคโปร์
นอกจากนี้นะคะโฆษกสบคยังบอกว่าในสัปดาห์หน้า
ทางสบคก็เตรียมที่จะพิจารณาผ่อนคลายมาตรการบางอย่าง
ซึ่งก็จะคำนึงถึงหลักเกณฑ์หกข้อขององค์การอนามัยโลกค่ะ
เช่นสามารถควบคุมการแพร่ระบาดในประเทศได้แล้ว
โดยขณะนี้ประเทศไทยก็ควบคุมได้ระดับหนึ่ง
แต่ก็อาจจะต้องให้มีจำนวนผู้ป่วยใหม่เป็นศูนย์ไปสักระยะก่อนนะคะ
อีกข้อกำหนดหนึ่งก็คือสถานที่ต่างๆเนี่ยก็ต้องมีมาตรการในการป้องกันโรคอย่างมีประสิทธิภาพ
พร้อมยกกรณีร้านตัดผมที่อาจจะต้องใช้มาตรการเว้นระยะห่างในการให้บริการ
จัดที่นั่งรอนอกร้านหรือเปล่านะคะหรือว่าให้มีการนั่งห่างกันไม่น้อยกว่าหนึ่งเมตร
หน้ากากอนามัยทั้งผู้รับบริการแล้วก็ผู้ให้บริการ
ส่วนห้างสรรพสินค้าก็ต้องไม่มีการจัดโปรโมชั่นให้ลูกค้า

เพราะฉะนั้นก็ต้องเว้นเรื่องนี้ไปก่อนรวมถึงต้องใส่หน้ากากอนามัยตลอดเวลาด้วย
ครับ ส่วนในกลุ่มของคนไทยที่เดินทางกลับมาจากต่างประเทศและมาบ้านเรา

เดินทางกลับมา หนึ่งร้อยยี่สิบสอง คนที่สนามบินสุวรรณภูมิ
ซึ่งพลเอกปริพัฒน์พลาสินรองเสนาธิการทหาร
นายกิติพงศ์กิติขจรรองผู้มนวยการท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ
เจ้าหน้าที่กรมควบคุมโรคแล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับ
ที่เดินทางกลับเข้าประเทศไทยทั้งหมด
แล้วก็เครื่องลงเมื่อคืนนี้เวลาสี่ทุ่มครึ่งนะครับ
ทั้งหมดก็ผ่านการตรวจคัดกรองครับตรวจวัดอุณหภูมิ
โดยทั้งหมดมีสุขภาพที่แข็งแรงไม่มีใครมีอุณหภูมิร่างกายสูง
แต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลก็ต้องถูกนำขึ้นรถบัส
ไปส่งที่โรงแรมรามาด้ารัชดากรุงเทพมนคร
เพื่อดำเนินการกักตัวเป็นเวลา สิบสี่ วัน
ตามมาตรการในการป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ด้วยนะครับ

เขาก็จะต้องดูแลคนในจังหวัด
ไม่ให้มีตัวเลขของผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้น
แล้วก็อย่างเมื่อวันก่อนคุณหมอทวีสินก็บอกแล้วว่า
จากเราจะรายงานว่า เก้า จังหวัดยังไม่มีผู้ติดเชื้อเลย

ว่ามันยังมีจังหวัดที่เขาติดเชื้อแล้ว
แล้วก็ไม่มีผู้ป่วยใหม่ในรอบสิบสี่วัน
ทีนี้คุณผู้ชมคะจะพาคุณผู้ชมไปดูที่สะแก้วหน่อย
สาแก้วเขาจัดกิจกรรมนี้ค่ะเป็นกิจกรรมที่ปรบมือ
ส่งกำลังใจให้กับคนไข้รายที่สิบ
นี่คือบรรยากาศที่โรงพยาบาลสมเด็จพยุพราชสะแก้วนะคะ
หอผู้ป่วยพิเศษตึกอายุรกรรมชั้นห้า
โดยนี่เลยค่ะมีทั้งคุณหมอมีทั้งผอโรงพยาบาลผ
ก็คือนายแพทย์สุรสิทธิ์จิตพิทักษ์เลิศ
แล้วก็มีคุณหมอพยาบาลบุคลากรทางการแพทย์

กิจกรรมนี้เนี่ยปรบมือให้กำลังใจ
แก่ผู้ป่วยโควิดรายที่สิบเพราะอะไร
นี่คือรายสุดท้ายของจังหวัดสะแก้ว
รักษาตัวครบ สิบสี่ วันแล้ว ตรวจแล้วผลออกมาเป็นลบ
แปลว่าไม่มีเชื้อเขาสามารถกลับบ้านได้แล้วนะคะ
แล้วดูบรรยากาศสิอบอุ่นเป็นกันเอง
นั่นแปลว่าณตอนนี้ที่สะแก้ว
ไม่มีคนป่วยติดโควิดสิบเก้าแล้วนะคะ

ใช่ค่ะแต่ทีนี้เราก็ต้องเรียนรู้จากผู้ป่วย
ว่ามีอาการเป็นยังไงบ้าง
เพราะว่าผู้ป่วยโควิดรายที่สิบก็ได้กล่าวถึงอาการ
เล่าให้ฟังบอกว่าตอนเริ่มแรกเลยเนี่ย
เขาหายใจไม่สะดวกเหมือนจะไอแต่ไม่ไอ

หายใจไม่ค่อยออกนี่คืออาการ
ทีนี้พอมาตรวจเจอก็ต้องเข้าสู่กระบวนการรักษา
ก็ฝากถึงประชาชนด้วยนะคะว่าให้ป้องกันตัวเอง
หน้ากากอนามัยตลอดเวลาอยู่ห่างกันหน่อย
ใครที่มีอาการไม่สบายก็ต้องรีบไปหาหมอไปตรวจเช็ค
แล้วก็ขอบคุณบุคลากรทางการแพทย์ทุกคนเลย
ที่ช่วยดูแลจนทำให้หายจากโควิด สิบเก้า
ทีนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดสะแก้วค่ะ
นายวรพันธ์สุวรรณนุษย์ก็เปิดเผยบอกว่าตอนนี้
สถานการณ์โควิด สิบเก้า ของที่สระแก้วเนี่ยถือว่า set zero แล้วนะ
ผู้ป่วยยืนยันทั้งสิบรายรักษาหายหมดแล้ว
แล้วก็ไม่มีรายงานผู้ติดเชื้อรายใหม่เพิ่มขึ้นด้วย
ดังนั้นต้องขอขอบคุณบุคลากรทางการแพทย์
สาธารณสุข ผู้นำชุมชน อาสาสมัครสาธารณสุข

รวมถึงพี่น้องชาวสาแก้วทุกคน
ที่ให้ความร่วมมือคืออยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาติ
หน้ากากผ้าใส่หน้ากากอนามัยรักษาระยะห่างทางสังคม
จนตอนนี้ทำให้ที่สะแก้วไม่มีตัวเลขผู้ป่วยเพิ่มขึ้นมา
แล้วก็ยืนยันด้วยว่าชาวสาแก้วทุกคน
ต้องชนะโควิดสิบเก้าให้ได้
นี่พูดคล้ายนายกเลยคือนายกบอกว่าประเทศไทยต้องชนะ
นี่สาแก้วเขาประกาศก่อนว่าสาแก้วชนะแล้ว
ค่อยทยอยไปแต่ละจังหวัดแล้วกันนะคะ
ส่วนเรื่องของการคิดค้นสิ่งประดิษฐ์นวัตกรรม
มาช่วยงานเจ้าหน้าที่พยาบาลเจ้าหน้าที่คุณหมอนี่ก็มีเยอะขึ้นนะ
อย่างโรงพยาบาลขอนแก่นได้ผลิตเปรย์นอน

บอกเลยว่าต้นทุนเนี่ยถูกกว่านำเข้ามาจากต่างประเทศ สี่ถึงห้า เท่านะคะ
ตอนนี้ก็เลยเร่งผลิตเพื่อให้เพียงพอต่อการใช้งาน
หน้าตามันก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้แหละคุณผู้ชม
โดยนายแพทย์ชาญชัยจันวรชัยกุล
ผู้อำนวยการโรงพยาบาลขอนแก่นบอกว่า
กลุ่มงานโครงสร้างพื้นฐานและวิศวกรรมทางการแพทย์ของโรงพยาบาล
สามารถผลิตเปรย์นอนสำหรับขนย้ายผู้ป่วยโควิด สิบเก้า
และผู้ป่วยที่มีโอกาสแพร่กระจายเชื้อด้วย
อย่างเช่นผู้ป่วยวรรณโรคแบบนี้นะคะ

ซึ่งก็จะทำให้ง่ายต่อการขนย้าย
ง่ายต่อการควบคุมป้องกันโรคนะคะ
ภายในเครื่องนี้ภายในลักษณะของสิ่งประดิษฐ์นี้นะคะ
ก็จะเป็นกล่องอคิริกใสหนาและแข็งแรง
ทำให้ผู้ที่ปฏิบัติการรักษาทางการแพทย์เนี่ย
สามารถมองเห็นผู้ป่วยได้อย่างชัดเจน
มีช่องบานเปิดด้านข้างสองบาน
ก็สะดวกต่อการเคลื่อนย้ายผู้ป่วยแล้วก็สะดวกต่อการรักษาด้วยนะคะ
ที่สำคัญค่ะยังมีชุดสร้างแรงดันลบภัย
ในกล่องครอบผู้ป่วยหรือว่าตัวแคปซูลเนี่ยค่ะ
เพื่อที่จะสร้างแรงดันอากาศในแคปซูลให้เป็นลบ

โดยมีช่องลมเข้าอยู่ทางด้านปลายเท้าของผู้ป่วย
อากาศภายในแคปซูลรวมถึงเชื้อโรคต่าง
ก็จะถูกดูดออกทางด้านศีรษะ
และจะถูกกรองผ่านแผ่นกรองอากาศสามชั้น
จนปราศจากเชื้อโรคก่อนที่จะปล่อยอากาศสู่ภายนอกต่อไป ครับ
การสร้างอุปกรณ์นี้นะคะก็จะจัดหาวัสดุที่มีภายในประเทศ
แล้วก็จะใช้เปรย์เข็นผู้ป่วยเดิมที่มีอยู่ในโรงพยาบาลมาใช้ร่วมด้วย
งบประมาณประมาณห้าหมื่นบาทต่อชุด
ถ้าหากว่าซื้อจากต่างประเทศนี่นะคะ
จะมีราคาถึงสามแสนถึงห้าแสนบาทเลย

ตอนนี้ก็เลยอยู่ระหว่างขั้นตอนการผลิตเพิ่ม
เพื่อให้เพียงพอต่อความต้องการใช้งานภายในโรงพยาบาลขอนแก่น

ในยุคสถานการณ์โควิดสิบเก้าแบบนี้
ก็เห็นวิทยาการนวัตกรรมต่างมากมายจากภาคเอกชน
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเรื่องของการปรับประยุกต์
ปรับประยุกต์สิ่งต่างมาป้องกันตัวนะฮะ